ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายไปฆ่าสองสามีภรรยาซึ่งเพิ่งจะอยู่ด้วยกันเพียงแค่สิบห้าวันเท่านั้นนะคะ
ตำรวจเนี่ยนะคะสันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ยเป็นอดีตสามีของฝ่ายหญิงค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายแล้วกำลังติดตามตัวอยู่นะคะ ฮะฮะ
ความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่ไปพบศพนายสุรชัยวีรการถูกฟันเหนือใบหูซ้ายถูกยิงด้วยปืนที่ขมับหนึ่งนัด ครับ
แล้วก็พบว่ารถกระบะสี่ประตูของผู้ตายจอดเปิดประตูทิ้งเอาไว้
คนนี้เนี่ยเพิ่งจะเป็นสามีภรรยากันอยู่ด้วยกันได้แค่สิบห้าวันเท่านั้นเองคุณผู้ชม
ล่าสุดตำรวจบอกรู้ตัวแล้วนะคะว่าเป็นใครและขออนุมัติศาลออกหมายจับนายนพดลแก่นสนค่ะ
นายนพดลนี่เป็นอดีตสามีของนางกัญญารัฐค่ะ
ซึ่งพอก่อเหตุนี้เสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปทางตำบลศรีมงคลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
วันนี้ญาติของผู้ตายไปที่สพบึงสัมพันธ์ติดตามคดีนะคะ
ลูกสาวนางกัญญารัฐบอกว่าคือปกติเธอกับแม่ก็โทรคุยกันบ่อย
ล่าสุดเพิ่งคุยกันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นแฟนเก่าของแม่เป็นคนมีอารมณ์ร้ายชอบบังคับ
ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
วันนี้มาขอเอกสารเพื่อรับศพแม่ไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดค่ะ
คนที่เป็นแฟนเก่านี่ใช่พ่อเราไหม อ๋อไม่ใช่เนอะ แต่เราเคยเจอ ไม่ค่ะ
เขาเป็นยังไง เขาเป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์แล้วก็บังคับ เขารักแม่เรา
แล้ว ก็รักค่ะ เรามองประเด็นว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะมาลงมือก่อเหตุ

เขาเคยเล่า เหมือน เหมือนเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่ตอนอยู่กับสามีเก่าฟังไหม

ชายเหมือนจะโหดเยี่ยมเลย โหดเยี่ยมเลย
บ้าอำนาจอะพี่บังคับ
นานพี่สาวจะโทรเล่าให้ฟัง

พี่เคยนะ เหมือนจะมีผู้หญิงมาติดอะไรประมาณนี้แล้ว
ทีนี้ก็เลยแบบว่าอยู่ไม่ได้ ไม่อยู่แล้ว เพราะว่าไม่อยากจะจะทนแบบนี้แล้ว เขาก็เลยหนีออกมาพอหนีออกมาเขาถึงมีแฟนใหม่ อ่า
นี่แหละค่ะน้องสาวของคุณกัญญารัฐ
ก็บอกว่าพี่เขยอดีตพี่เขย
ก็มีนิสัยหดเยี่ยมบ้าอำนาจ
แล้วพี่สาวเคยเล่าให้เธอฟังบอกอยู่ด้วยไม่ไหวไม่อยากทน
ก็เลยหนีออกมามีแฟนใหม่
ตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังเร่งหาบ่อแส
ติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีค่ะ